แต่ที่อ่างทองค่ะแค่มองหน้ากันซัดไปสี่สิบสองนัด ตายหนึ่งเจ็บหนึ่ง ดูค่ะ โอ้โห

ไม่งั้นนับเองก็คงฟังไม่ทันอะ รัวแบบปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งแบบนี้เลยอะ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สถานบันเทิงในพื้นที่ตัวเมืองอ่างทอง มารัวเลยนะเนี่ย

มกันที่ผับมาเลยค่ะสพเมืองอ่างทองลงพื้นที่ตรวจสอบ
ในร้านมีกองเลือดกองเบอร์เรอ
มีปืนเก้ามอมอตกอยู่หนึ่งกระบอก
แล้วก็ปลอกกระสุนปืนเพียบเลยนะคะ

พาคนก่อเหตุขับหนีออกไปจากพื้นที่นะ
ส่วนนี้คือปืนที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
คนเจ็บชื่อภูมิพัฒน์จันสำริทนะคะ
อายุสี่สิบห้าปีเขามีฉายาด้วย

โดนยิงเข้าท้องสองนัดหลังหกนัดซี่โครงหนึ่งนัดรวมทั้งหมดเก้านัด
นำตัวส่งโรงพยาบาลกู้ภัยพยายามปั๊มหัวใจแล้ว

แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าไม่รอดค่ะ
คนก่อเหตุคือนายจิรัตน์งามจริงอายุสามสิบหกปี

วิ่งไปขึ้นรถเก๋งคันนั้นสีขาวแล้วขับหนีออกไปเลย
เราส่งคุณแซคนัทวินลงพื้นที่นะคะไปที่จุดเกิดเหตุ
ภาพกล้องวงจรปิดตอนห้าทุ่มสี่สิบนาที
เป็นจังหวะเสียงปืนดังรัวสนั่นเลย

แล้วจะเห็นคนร้ายวิ่งออกมา
ขึ้นรถคันสีขาวที่จอดรออยู่นั่นนะคะ
แล้วก็ขับมุ่งหน้าไปที่โรงพยาบาลโพทอง

ขับออกไปคนละทางด้วยนี่นะคะ
เห็นไหมคนก่อเหตุวิ่งออกมาแล้วนั่นน่ะนั่นน่ะ
แล้วก็ขึ้นรถเก่งคันสีขาวที่จอดอยู่

นายจีรัฐหรือว่าแฝดพี่โพทองคนนี้เนี่ย
ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลโพทอง

ตำรวจไปรวบคาโรงพยาบาลเลยนะคะ
ข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น

ก็เป็นข้อหาเดียวกันกับที่นายจิรัตน์หรือว่าแฝดพี่โพทองคนนี้
มีคดีค้างเก่าและอยู่ระหว่างหลบหนีเมื่อปีที่แล้ว
ที่พื้นที่สพวิเศษชายชาญ
ในร้านเมี่ยงปลาเผาด้วย
ที่จุดเกิดเหตุคุณแซคก็ลองไปตรวจสอบดูอีกทีนึง
เก้าอี้เอ่ยโต๊ะเอ่ยเสาผนังตู้คอนเทนเนอร์

มีแต่รูกระสุนนะคะ

แล้วมันแรงขนาดยิงทะลุเหล็กได้ขนาดนั้นเหรอ
มันเป็นรูทะลุเข้าไปแบบนั้นเลยอะ
ที่พื้นนี่ก็ยังมีคราบเลือดของผู้ตายกองเบอร์เรอ
อยู่เลยเหมือนกันนะคะ สภาพก็ยังเป็นเหมือนที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้เลยอะ
คือเมื่อคืนคนตายเขาบอกเขาไปดื่มเหล้าบ้านเพื่อนแล้วก็มาดื่มต่อกับเพื่อนอีกคนนึงที่ร้านที่เกิดเหตุ
ซึ่งเพื่อนที่มาดื่มด้วยกันเนี่ยเป็นลูกน้องของแก๊งวัยรุ่น
คงไม่วัยรุ่นล่ะเพราะดูจากอายุแล้วเนี่ยอายุอนามก็ไม่เด็กกันละ
เป็นลูกน้องของแก๊งแก๊งหนึ่งในอ่างทองแต่แก๊งนี้เนี่ย
ไม่ถูกกับกลุ่มผู้ก่อเหตุค่ะ อ่า ส่วนคนตายเนี่ย
ลูกหลงล้วน เพราะมารู้จักกับเพื่อนที่ดันเป็นคู่อริกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ก่อนเกิดเหตุนะคะคนตายกับเพื่อนนั่งดื่มกันอยู่ในร้าน
ส่วนกลุ่มคนก่อเหตุเนี่ย ขับรถวนดูว่าแก๊งคู่อริของตัวเองนั่งดื่มกันตรงไหน
แล้วก็มาเจอคู่อริที่ดันเป็นเพื่อนกับผู้ตายพอดีนั่งอยู่ด้วยกัน
โอ้โห นี่แฝดพี่โพทองกับเพื่อนเนี่ย ถือปืนเข้าไปหาเรื่องเลยนะ
ไม่รู้ว่ามองไม่มองแหละแต่ถือปืนเข้าไปแล้วบอกมึงมองหน้ากูทำไม
ฝั่งนั้นนั่งกินเหล้าอยู่ก็บอกเฮ้ยไม่ได้มอง
เพราะเอิญผู้ตายเห็นเพื่อนโดนหาเรื่องผู้ตายก็ไม่รู้ไงไม่รู้อีโน่อีเหน่ว่าเขาเป็นคู่อริกันอยู่แล้ว
ก็ออกโรงปกป้องเพื่อนนะคะว่าเฮ้ยเพื่อนไม่ได้มองไม่ได้มีใครมองเลย
แล้วก็ดันวิ่งไปหยิบปืนจุดสามแปดใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองที่จอดเอาไว้หลังร้าน
เปิดก่อนด้วยคือคว่ำโต๊ะในร้านเป็นป้อมปราการป้าหนึ่งออกรบเลยพี่
อืมแล้วดวนปืนกันสี่สิบกว่านัดนั่นแหละ คนในร้านนี่โอ้โหแตกตื่นหนีตาย
หมอบลงกับพื้นบ้างวิ่งหนีออกมาบ้างก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยต่างคนต่างก็สาดกระสุนใส่กัน
แล้วก็โดนกันเองจนเจ็บหนึ่งตายหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ ล่าสุดตำรวจสภวิเศษชัยชาญนำตัวนายจิระไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็นำตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดอ่างทองในคดีเก่าคือพยายามฆ่าเมื่อปีที่แล้ว
ก่อนที่สพเมืองอ่างทองจะดำเนินคดีพยายามฆ่าต่อทันทีเลย พี่โทษทีนะ
ทีนี้ระหว่างเคลื่อนย้ายตัวนักข่าวก็พยายามถามเรื่องที่เกิดขึ้น
นายจิรัตน์หรือว่าแฝดพี่โพทองตอบสั้นแค่ว่ามันยิงผม
แล้วเมื่อคืนนี้คนที่พาผมไปโรงพยาบาลที่ขับรถคันสีขาวพาผมออกไปนั่นน่ะ
เราโดนยิงตรงไหนบ้าง ขึ้นขึ้นไป

แต่เรายอมรับว่าเราเป็นคนยิงจริง
ไม่รับ ไม่รับใช่ป่ะคะ

เป็นใครอะครับเป็นเพื่อนเขาเหรอครับแม่
เห็นคนที่ตบหมวกกันน็อก

แม่นะคะ นั่นแม่ค่ะ

มันน่าจะค้างเติ่งมาตั้งแต่กุมภาต้นปีค่ะ

จ้อนเนี่ยคือคนที่เดินเข้าไปหาเรื่อง

คือจ้อนเนี่ยเขาบอกว่าจ้อนเป็นผู้กว้างขวางในพื้นที่
ถูกแก๊งของเพื่อนผู้ตายที่ชื่อเปิ้ล
ที่ว่าเป็นแก๊งอยู่ในอ่างทองอะอืม

เลยน่าจะเป็นประเด็นล้างแค้นกัน

แฝดพี่โพทองคนก่อเหตุซึ่งก็เป็นลูกน้องจ้อน
ก็ไปเจอกับนุที่เป็นลูกน้องของเปิ้ล

แล้วก็เลยอาจจะตั้งใจไปเอาคืนโดยที่เอกนั้น
เคราะห์ร้ายเพราะไปนั่งอยู่กับนุพอดีเป็นเพื่อนกัน
ก็เลยโดนลูกหลงตายไปด้วยเลยเพราะเป็นคนปกป้องเพื่อน
ไปหยิบปืนแล้วมาดวนปืนกันก่อนอีก
เอาเราไปที่บ้านนายเอกคนตายนะคะไปคุยกับแม่ของนายเอก

เพราะว่าลูกชายเนี่ยชอบหานกหาปลาตอนกลางคืน
แต่อยู่เมื่อคืนนี้เห็นแต่งตัวซะหล่อเลยออกไปร้านเหล้า
คนแถวนี้ยังแซวอยู่เลยว่าแม่วันนี้หล่อจังเลยนะ
ช็อกเลยค่ะไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ได้คุยกับลูกสาวผู้ตายด้วยนะคะ
ลูกสาวเล่าทั้งน้ำตาเลยบอกว่า
พ่อเธอโดนลูกหลงเต็มเลย
ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีเรื่องอะไรกับแก๊งที่ก่อเหตุเลย
พ่อแค่ไปเที่ยวกับเพื่อนอยากจะขอความเป็นธรรมให้พ่อ
โดยเฉพาะที่คนก่อเหตุบอกว่าพ่อยิงก่อน
เธอบอกเธอไม่เชื่อเพราะพ่อไม่เคยพกปืน
พกเงินติดตัวยังพกแค่หลักร้อยบาทเท่านั้น

แต่ตอนนี้เธอบอกเธอกังวลเรื่องความปลอดภัยของครอบครัวมาก
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันโหดร้ายสำหรับครอบครัวเธอเกินไปค่ะ ใช่เขาเพิ่งจะออกไป หนูว่าอาวุธที่เขาพกมามันเกินไปไหมอะอาวุธสงครามอะ คือ พ่อหนูไม่ได้โดนแค่นัดสองนัดอะเขาโดนเกือบสิบนัดอะ อืม อืม แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลย ไม่เคยทะเลาะไม่รู้จักไม่อะไรเลย
แต่หนูก็พูดอะไรไม่ได้เพราะหนูก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์กลัวไม่กลัวนะเพราะว่าเขายังหนีคดีมาได้เลยปีที่แล้วอะแต่ทำไมคดีนี้เขาจะหนีไม่ได้ แต่หนูก็อยากให้มันสุดจริงๆเพราะว่า พ่อหนูพูดอะไรไม่ได้อะ
เบื้องต้นศพของนายเอกตอนนี้ชนะสูตรอยู่ที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
ก็มีกำหนดให้ญาติรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาวันพรุ่งนี้ค่ะ